มาดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะที่ทางด้านผู้เสียหายเนี่ยก็ร้องกับทางไทยรัฐทีวี
กลัวว่าคดีนี้มันเกิดขึ้นแล้วเรื่องจะเงียบ
เพราะว่าเธอออกไปกรีดยางตั้งแต่ตีสามตีสี่ตอนเช้า
ปรากฏว่าถูกคนร้ายเอาไม้มาทุบมาตี

พยายามดิ้นสุดชีวิตเลยค่ะจนหนีรอดออกมาได้
แต่ว่าตอนนี้คดียังไม่คืบหน้านะคะ
ดูสิคุณผู้ชมเป็นร่องรอยการถูกทำร้ายตามร่างกายที่เธอเจอมานะคะ
ผู้หญิงคนนี้อายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นชาวบ้านที่เขาติงที่ตำบลลิพังอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
คนร้ายนอกจากทำร้ายร่างกายเธอแล้ว
ยังพยายามจะข่มขืนด้วยขณะที่เธอเนี่ยออกไปกรีดยาง
แล้วทางด้านผู้เสียหายพร้อมกับสามีเนี่ยนะคะก็มาร้องขอความเป็นธรรมกับทางไทยรัฐทีวี
เพราะว่าเห็นว่าคดีมันไม่ได้คืบหน้า
ตอนนี้รู้ตัวคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุแล้วด้วยนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้มันทำให้คนในพื้นที่กลัว
ไม่กล้าออกไปไหนเลย ใช่ค่ะกลัวว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้
แล้วสิ่งที่เขากังวลก็คือไม่รู้ว่ามีการวิ่งเต้นจะล้มคดีไหม
เพราะว่ามีการแจ้งความเอาไว้แล้วกับทางด้านพันธุ์ตำรวจโทชุมพลด้วงคง
สารวัตรเวรสอบสวนสภ.ปะเหลียน เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตอนที่ทีมข่าวของเราไปเจอเนี่ยนะคะผู้เสียหายเนี่ยโอ้ยร้องห่มร้องไห้
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนประมาณตีสามของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
ตอนนั้นก็ขี่รถออกจากบ้านไปสวนยางพาราคนเดียวเพราะว่าสามีเนี่ยเพิ่งผ่าตัด
แล้วตอนที่กำลังนั่งกรีดยางอยู่อะค่ะ จู่ๆเนี่ยคนร้ายโผล่มาจากด้านหลัง
แล้วก็เอาไม้ทุบที่ต้นคอจนเธอล้มลง
หลังจากนั้นก็เอาไม้ตีอีกหลายรอบเลยอะค่ะ ทั้งที่ท้ายทอย ทั้งแขน ทั้งขา แล้วก็ข้อศอก
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นสภาพแผลคือช้ำไปทั้งร่างเลยนะ
แล้วคนร้ายก็ขึ้นคร่อมจะพยายามข่มขืนอยู่สักประมาณสิบนาที
แต่ว่าตัวผู้เสียหายเองเนี่ยเธอก็ฮึดสู้ไงแล้วก็ยึดยื้อแย่งท่อนไม้

แล้วทีนี้เนี่ยคนร้ายเขาก็เห็นว่าอุ๊ยทำไมเหยื่อดูร้องเสียงดังจังเลย
ก็เลยกลัวแล้วก็วิ่งหลบหนีไปนะคะ
ทีนี้ทางด้านผู้เสียหายเล่าให้ฟัง
เชื่อว่าคนร้ายตั้งใจจะมาข่มขืนเลยแหละ

เพราะว่าตัวเธอเองก็ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไร

แล้วอยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้
เพราะไม่รู้ว่าคนร้ายจะกลับมาทำร้ายเธออีกหรือเปล่า
จากวันนั้น สิบสี่ พฤศจิกายนจนถึงวันนี้
วันที่เท่าไหร่แล้วสิบวันแล้วค่ะยี่สิบสี่แล้ว
วันนี้ขาดรายได้นะต้องอยู่อย่างลำบาก
ส่วนทางด้านสามีของผู้เสียหายเนี่ยนะคะ

แล้วก็ขอความเป็นธรรมให้กับภรรยา
แล้วก็บอกว่าอยากให้ตำรวจคือตั้งข้อหาเพิ่ม
เพราะว่าตอนนี้มีตำรวจตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายข้อหาเดียวเอง
มีการคุมตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำแล้วด้วย
แล้วก็รอผลตรวจจากแพทย์
มีคนพยายามจะติดต่อค่ะจ่ายเงินเพื่อล้มคดี
แต่ทางด้านสามีของผู้บาดเจ็บเนี่ยบอกว่ายังไงก็ไม่ยอม
เรื่องนี้จะขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ